เป็นเรื่องราวของความน่ารักเด็กแฝดบีน่าบลุ๊กลินนะคะ
ลูกของใครคุณนานาคุณเวย์ล่าสุดเขาไปเดินแฟชั่นโชว์เด็กเท่กันมา
มีอีกคนนึงเสียดายมากที่ไม่ได้ไป
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เขานะนาเจี๊ยบหรือว่าเจนนี่นั่นเองค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวติดตามในข่าวนี้กันนะคะ
มันสมแล้วจริงที่เป็นลูกของพี่เวย์และพี่นานาเด็กเท่

บลุ๊กลินแล้วก็บีน่าโชว์จัดเต็มขนาดนี้อย่างที่บอกไปแอบเสียดายแทนน้าเจี๊ยบนะ

หน่อยเจ็บข้อเท้าค่ะเกิดอุบัติเหตุตอนที่เขาซ้อม
คือจริงวันก่อนเมื่อวานนี้ดิฉันมีอีเวนต์ที่จะต้องไปเจอคุณจินนี่

บอกว่าหมองดเดินไปเลยหนึ่งเดือน

คุณนานาบอกเหมือนกันว่าแม้ตัวเองเนี่ย

แต่ก็ไม่วายไลน์มาขอคลิปหลาน
ขอคลิปให้เจี๊ยบดูหน่อย

จากนั้นค่ะนานาก็อัปเดตเรื่องอาการเจ็บข้อเท้าของเจนนี่ให้ฟังด้วยในฐานะเพื่อนสนิทค่ะ

เรื่องหัวใจของน้าเจี๊ยบตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฟังพี่นานาแบบรวบยอดเลยค่ะว่าไงคะ

จริงจะมาแล้วนานาบอกว่ามันไม่ดีมั้ง

หลายคนก็จะบอกว่าเราค่อนข้างแบบสนิทกับเจนนี่ที่สุด
ก็มันเป็นเรื่องของเพื่อนให้เพื่อนตอบดีกว่า
ไม่ปรึกษานี่ก็แปลว่าโกหกเนอะ
มันต้องคุยกันอยู่แล้วแหละเพื่อนกันวัยนี้แล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้วให้เขาตอบดีกว่า

บุ๊กลินอยู่ไหนอยู่ท่านี้ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไงพี่เวย์ก็ไม่พูด
แต่ว่าพี่นานาก็อย่างนี้แหละที่บอกไป
นาเขาก็ไม่ตอบให้เพื่อนตอบดีกว่า

เห็นว่าอาการค่อนข้างใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
พอสมควรนะคะเพราะว่าต้องพักเลยเป็นเดือนยาวไปเลยนะคะ

ก็ขอให้หายไวนะคะเป็นกำลังใจให้
เชื่อว่าได้ดูคลิปของสองคนนี้จะหายเร็วขึ้น
ทำยาดีนะคุณเอาบีน่าบุ๊กลินไปป่วนที่บ้าน
เอาไปเต้นเหรอ ดิฉันว่าน่าจะยาก